มาต่อกันที่วงที่มีหนุ่มกันบ้าง
เขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ลืมแฟนเก่าสักที
ผ่านไปเท่าไหร่ก็ยังไม่ลืมกลายเป็นภาพหลอนติดตากันมาแล้ว
ก็เลยปล่อยซิงเกิลนี่แหละค่ะชื่อว่าภาพหลอน
มาช่วยฟังกันไปแล้วไม่รู้จะร้องไห้หนักกันกว่าเดิมหรือเปล่า
นักร้องนำเนี่ยชื่อสงการรังสรรค์ค่ะมาเป็นผู้ถ่ายทอดบทเพลงผ่านตัวโน้ตนั่นเ
มากันเป็นสี่หนุ่มนะฮะเพลงนี้เขาบอกว่าพูดถึงว่า
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีเข้าใจแหละเวลาคนอกหัก
เห็นอะไรก็จะนึกถึงแฟนเก่าไปซะหมด
เดินไปที่ตรงนี้ก็จะนึกถึงกินอะไรก็จะนึกถึงอะไรประมาณนั้น
ก็จะมีภาพคนรักเก่าลอยไปลอยมาในห่วงความทรงจำนั่นเอง
ไม่สามารถลืมเขาได้สักทีเหมือนภาพหลอนที่คอยตามหลอกเรานี่แหละค่ะ
มันจะเป็นเพลงที่คนคนหนึ่งยังลืมรักเก่าไม่ได้นะฮะ

มันก็เลยเกิดเป็นภาพที่ยังยัง
ยังหลอนอยู่ในหัวอะไรอย่างนี้ก็เลยใช้ชื่อเพลงว่าภาพหลอน

น่าจะมีกันทุกคนไม่ใช่แค่พวกเรานะฮะ
ก็ทั้งคนฟังคนดูทุกอย่างก็น่าจะเป็นแบบนี้หมด
เพลงภาพหลอนนี่สงการเป็นคนแต่งเองเลยครับผม
แล้วก็ช่วยกันเรียบเรียงทีหลังนะ
เราเรามาช่วยกันเรียบเรียงแล้วก็คุณสงการมาช่วยเขียนเนื้อให้เลย
ติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับผม ยังจำได้ดีความรักเธอกับฉัน
วันนั้นมีเพียงฉัน และเธอ และในวันนี้ยังจำได้เสมอ วันที่เธอทิ้งไปไม่มีวันหวนคืน
แล้วต่อจากนี้ ชีวิตที่มีจะใช้มันอย่างไร อะไรไม่อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไป จำนะคุณผู้ชมเนาะ เออ รัก เก่าๆจะไปสนใจทำไมมีรักครั้งใหม่ เอ อคน โอ้ยเกิดเป็น
กว่า เริ่มต้นใหม่นะจ๊ะสิ่งดีๆมาใหม่ดีเสมอนะคะ